คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ค่ะน่าตกใจค่ะ
มีรถกระบะคันหนึ่งเป็นกระบะบรรทุกอาหารสัตว์
ขับมาจากโคราชมุ่งหน้าไปหัดใหญ่
พอมาถึงจังหวัดประจวบคิริขัน
เพื่อนร่วมทางพยายามจะส่งสัญญาณพยายามจะเรียกว่าจอดจอดจอดหยุดหยุดหยุด

คือเวลามีคนมาเรียกกลางทางเราก็ตกใจบางคนก็ไม่กล้าจอดครับ
ต้องจอดค่ะเพราะมีศพติดอยู่ใต้ท้องรถคุณ ไม่รู้ตัวแล้วขับลากมาเรื่อยๆ ใช่ค่ะ นี่ค่ะ อุ้ย เนี่ยเหรอ โอ้นี่
อยู่ใต้ท้องรถแบบนี้ค่ะ เขาบอกเขาไม่รู้ แต่เขาบอกเขาไม่รู้จริงจริงเหรอ

ศพติดอยู่ใต้ท้องรถกระบะคันนี้
อยู่ในช่วงอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคิริขัน

ใช่เป็นบรรทุกอาหารสัตว์มา
กระบะอีซูซูสีขาวแบบมีคอกเหล็กบรรทุกอาหารสัตว์มาเต็มเลยอะนะคะครับ
ใต้ท้องรถเป็นศพผู้ชายค่ะนี่ค่ะสภาพแขนขาคือหักพับไปเลยอะ
เสียชีวิตแล้วแน่แน่คนขับรถกระบะคันนี้เป็นผู้หญิงนะคะ
นางสาวนัทธนันอายุยี่สิบเจ็ดปีเธอเองก็ช็อกเธอเองก็ตกใจครับ
นายวรากรอายุยี่สิบแปดปีเขาเล่าให้ฟังว่าเขากับนางสาวนัทธนันขับรถมาคนละคัน
จากนครราชศรีมามุ่งหน้าหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
พอมาถึงจุดตรงนี้เป็นจุดกลับรถ เห็นเหมือนมีอะไรบางอย่างขวางถนนอยู่
ก็ขับรถคล่อมอะไรก็ไม่รู้ที่อยู่เลนขวา
จากนั้นรถของนายวรากร และรถของนางสาวนัทธนัน
ก็ขับตามกันไปวิ่งไปจากจุดตรงนั้น
ที่มีอะไรแปลกอยู่ที่บนถนนเลนขวานะครับ
กิโลโดยที่ไม่รู้ว่าทับร่างคนแล้วลากมา

มีเพื่อนร่วมทางคันอื่นเรียกให้จอด
แล้วก็บอกว่ามีศพติดอยู่ใต้ท้องรถนะคุณผู้ชม
นึกดูค่ะ ตอนนั้นคือเราเห็นคนนอนอยู่แล้วใช่ไหม ใช่ครับเห็นคนนอนอยู่แล้ว แล้วทีเนี้ยผมมาโยกหลบอ่าแล้วน้องอะยกหลบไม่ทันเพราะคนตายนอนอยู่ผมโยกออกซ้าย
พอได้ข้อมูลมาแบบนี้ก็ต้องย้อนกลับไปดู
ตรงจุดที่นายวรากรบอกว่ามีอะไรก็ไม่รู้
อยู่บนถนนเลนขวาสุดเขาหลบทัน
แต่ฝั่งนางสาวนัทธนันหลบไม่ทัน

แล้วก็ทับลากมาเนี่ยนะ
จุดกลับรถบ้านบ่อน้ำทิพย์ค่ะ
เลนขวาเห็นไหมคะ

เป็นทางแบบนี้ไม่มีร่องรอยการชน
ไม่มีเศษชิ้นส่วนรถกระบะของนางสาวนัทธนัน

แล้วก็ให้ดูนี่ค่ะเป็นภาพจากกล้องหน้ารถ
ผู้ใช้เฟซบุ๊กที่ใช้ชื่อว่าเขาเรียกผมว่าโกไม้เนี่ย
ติดต่อไปที่เพจกู้ภัยมูลนิธิหลวงพ่อในกุฏิวัดกุยบุรีบอกว่าเนี่ย
ผมมีภาพนี้จากกล้องหน้ารถ
จะได้ยืนยันได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เห็นไหมคะมีศพอยู่บนถนนแบบนี้แบบนี้

ใช่ค่ะเขาเลยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวมาช่วยยืนยันอีกที
ว่ารถของนางสาวนัทธนันไม่ได้ชนคนตายแล้วก็ลากศพเขาไป
แต่มีคนนอนอยู่บนถนนอยู่แล้วตั้งแต่ต้นแบบนี้

ทีมข่าวไทยรัฐนิวโชว์ของเราก็เลยวีดีโอคอล
ขอสัมภาษณ์เจ้าของคลิปจากกล้องหน้ารถนะคะ
คุณนบพลเขาบอกว่าเพิ่งจะขับรถบรรทุก
ไปส่งดิลเลอร์ผ่านเส้นทางตรงนั้น
ความเร็วประมาณหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนขับผ่าน
แล้วเขาเห็นเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่บนถนนเลนขวาสุด
พอดูใกล้ใกล้เป็นคนค่ะผู้ชายนอนขวางถนนอยู่
แต่ไม่รู้ว่าตอนนั้นคือยังมีชีวิตอยู่

เพราะว่าที่ศีรษะเหมือนกับมีรอยเลือดอยู่แล้วด้วย

ช่วงสพสามกระทายครับพี่ พอเลยสพสามกระทายมาครับยูเทิร์นต่อไปอะพี่ผมผมเห็นมี อะไรสักอย่างครับ
พี่อยู่บนถนนครับตอนแรกผมคิดว่าเป็นพวกเศษยางพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ เศษยางพวกรถเป็นพวกรถรถใหญ่ครับที่ อืม
ระเบิดไว้ พอเข้ามาใกล้ๆแล้วครับพี่มันเป็นคนครับ เห็นเห็นเป็นศพนอนนอนอยู่กลางถนนเลยใช่ไหมครับ ตอนแรกผมก็ยังไม่มั่นใจครับว่าเป็นศพหรือเปล่าพี่เพราะว่าน่าจะเพิ่งเกิดเหตุใหม่ๆครับ เขายังไหลน้อย ก่อน
นี่นะคะเจ้าของคลิปกล้องหน้ารถ
น่าจะชื่อนพดลนะคะขออภัยอ่านชื่อผิดนะคะ
ก็บอกว่าสภาพเส้นทางตรงจุดที่มีคนนอนอยู่มันมืดค่ะ
ข้างทางมันก็มีไฟบ้างใกล้ใกล้กันจะมีปั๊มน้ำมัน
ไม่รู้จริงว่าผู้ชายที่นอนอยู่กลางถนนเนี่ยทำไมถึงไปนอนอยู่ตรงนั้น
ไม่มีร่องรอยของการเบรกไม่มีร่องรอยล้อรถ

ถ้ามันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นก่อนหน้านี้แล้วก็มีคนเสียชีวิตอยู่บนถนนแบบนี้
มันก็ต้องมีร่องรอยอะไรบ้าง แต่มันไม่มีก็คือเป็นคนนอนแบบนี้ค่ะ อ่า
จากการสอบถามตำรวจในพื้นที่ก็สันนิษฐานว่าผู้ชายคนนี้อาจจะเดินข้ามถนน
ที่ไม่ได้มีเกาะกลางซึ่งเป็นร่องน้ำ
พอขึ้นมายืนบนไหลทางอาจจะโดนรถเฉียวชน
ตรงนั้นมืดด้วยอยู่ห่างชุมชนด้วย
แล้วก็ยังไม่ได้มีใครมาแจ้งคนสูญหายหรืออะไรก็ต้องรอผลตรวจพิสูจน์อย่างละเอียดเพิ่ม
อื้อหือทีนี้มันต้องไปพิสูจน์กันแบบละเอียดแล้วล่ะฮะ

ณขณะตรงนี้เนี่ยเขาสลบหรือเขาเสียชีวิต

แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้ส่วนกระบะคันที่อย่างคันนี้เขาขับผ่าน

คือมันจะเป็นไปได้ไหมว่าถ้าโอ้โหรถเขาแบกน้ำหนักมาขนาดนั้นแล้ว
ด้วยน้ำหนักของรถที่มันเยอะมากจนทำให้เขาไม่ได้รู้สึกว่า

ถามคุณผู้ชมก็แล้วกันนะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงบ้าง

หรือว่าโดยเฉพาะพี่ที่ขับรถส่งของอะนะ

ข้อมูลว่าเออมันไม่รู้สึกจริงของมันหนักท้ายมันแบบ

แต่ทีนี้มันก็โอ้โหต้องไล่กันยาวแหละว่า

เพราะว่าก็ต้องหาสาเหตุการเสียชีวิตของเขาไง
หรือว่าใครมีกล้องหน้ารถก่อนที่

หรือว่าเห็นเหตุการณ์ณขณะนั้นว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้ ค่ะ

ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ

ยูเทิร์นบ้านบ่อน้ำทิพย์ถนนเพชรเกษม

คือรถเยอะครับแถวนี้ทั้งกลางวันกลางคืนนะครับ

แถวนี้บอกว่าไม่เคยเห็นหน้าคนตาย

พวกสาราริมทาง ที่บริเวณปากทาง

เดินไปเดินมาอยู่ถนนแถวนี้นี่แหละ ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าจะใช่คนเดียวกันหรือเปล่านะฮะ น่าจะไม่ใช่
เพิ่งจะเห็นเคยเห็นสองสามวันนี้ น่าจะไม่ใช่คนแถวนี้หรอก

ส่วนกู้ภัยที่มาถึงจุดเกิดเหตุ

เป็นกู้ภัยของมูลนิธิหลวงพ่อ
ในกุฎีวัดกุยบุรีนะครับ

คือขณะไปช่วยเหลือเนี่ยคือเลือดแห้งกรังแล้ว

เพราะว่าร่างเนี่ยติดกับเพลาของรถนะครับ

ถึงนำร่างออกมาจากใต้กระบะของรถได้

มีไฟนะแต่ว่ามันก็กลางคืนนะนะมันก็ถ้าเราขับรถด้วยสายตาเองก็มันก็ยากอะนะ

ที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยยืนยันว่าเลือดที่ติดอยู่ในตัวคนเนี่ยมันเหมือนว่าเหมือนนานแล้ว อ่าใช่

ตำรวจที่สพสามกระทายนะครับเจ้าของพื้นที่บอกว่าตอนนี้
อันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบเรื่องของ
ตัวตนของผู้ตายก่อนก็จะเอาลายนิ้วมือจากศพนี่แหละ
ไปตรวจสอบว่าจะมีในฐานทะเบียนราชอะไรพวกนี้หรือเปล่า
แต่คาดว่าคงจะเป็นคนเร่ร่อนนะฮะ
ส่วนเรื่องของการชนะสูตรศพอย่างละเอียด

สาเหตุการเสียชีวิตคืออะไรช่วงไหนเวลาไหน

แล้วลากมาสันนิษฐาน
แล้วศพน่าจะเสียชีวิตมากี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ